อย่างที่คุณภาคภูมิรายงานเรื่องของแก่นนำกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ที่บางส่วนถูกควบคุมตัวไป

ก็จะมีการขับเคลื่อนการชุมนุมณขณะนี้

ก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูนะคะ
แกนนำบางส่วนที่ถูกควบคุมตัวไป

โดยเฉพาะนายอานนท์และนายประสิทธิ์นะคะ
ที่ถูกควบคุมตัวไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็คือไม่ได้รับการประกันตัวนะคะ
เมื่อช่วงเย็นประมาณสี่โมงเย็นค่ะ
ที่ด้านหลังสารจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็มีการนำป้ายประกาศศาลจังหวัดเชียงใหม่เรื่องข้อกำหนดศาลจังหวัดเชียงใหม่ป้ายใหญ่เลยนะคะไปติดเอาไว้แล้ว
ก็ระบุถึงข้อห้ามต่างๆห้ามกระทำการในเขตบริเวณศาลนะคะก็ลงนามโดยพิพากษาศาลจังหวัดเชียงใหม่มีเจ้าหน้าที่นำ
เชือกนำแผงเหล็กไปกั้นมีป้ายข้อความห้ามเข้าไปติดตั้ง
ก็คือป้องกันเหตุเอาไว้ก่อนนะคะ
เพราะว่าได้มีการควบคุมตัวแก่นนำของกลุ่มผู้ชุมนุม

ช่วงเวลาประมาณสี่โมงสี่สิบนาทีนะคะ
ขับตามกันมาเข้ามาที่ด้านหลังของศาลจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนี่นะคะสองคนนี้นะคะ
นายอานนท์นำพานายประสิทธิ์ครุฑาโรธนะคะ
ส่งฟ้องต่อสาร ก็ไม่ได้ให้สื่อมวลชนบันทึกภาพ
แต่นี่ค่ะเป็นภาพของมวลชนเป็นร้อยคนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็มาให้กำลังใจชูป้ายปล่อยเพื่อนเราเราเพื่อนกันเซฟอานนท์
มีป้ายให้กำลังใจนายอานนท์นายประสิทธิ์นี่นะคะ
แล้วก็แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ชูสามนิ้วแล้วก็ยืนเฝ้ารออย่างสงบ
ที่บริเวณดังกล่าวนะคะเพื่อรอฟังว่าศาลท่านจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่
เมื่อช่วงทุ่มนิดๆเองค่ะที่ผ่านมานะคะก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวที่หน้าประตูชั้นล่างของศาลจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่คุมตัวนายอานนท์กับนายประสิทธิ์ค่ะขึ้นรถเรือนจำ
นี่คือเมื่อช่วงทุ่มกว่านะคะ ไปที่เรือนจำกลางเชียงใหม่นะคะ ครับ
เพราะผู้พิพากษาใช้ดุลยพินิษไม่ให้ประกันตัวทั้งคู่นะคะนี่ค่ะ ครับ
จังหวะนี้ ทำให้มวลชนที่ไปปักหลักให้กำลังใจ
อยู่รอบรอบบริเวณศาลก็ตะโกนคำว่าปล่อยเพื่อนเรานะคะ นี่ค่ะครับ
สองคนนี้ก็ขึ้นรถไปไปเรือนจำมีคนมาแสดงตัวว่าเป็นพี่ชายของนายอานนท์นะคะ
ก็มาคุยกับมวลชนที่มาให้กำลังใจอะค่ะว่าให้สลายตัวออกไปจากศาลจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ให้ไปรวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แทนคนนี้นะคะ
บอกว่าเป็นพี่ชายของนายอานนท์บอกว่าเพื่อให้เป็นไปด้วยความราบรื่น
ก็ให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ที่ศาลไปที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันแทนค่ะ ครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็พยายามที่จะตรวจสอบท่าทีของทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยที่แยกราชประสงค์เรามีผู้สื่อข่าวอยู่หลายจุดนะครับ
ทันทีที่มีท่าทีความเคลื่อนไหวเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวรายงานสดให้ท่านทราบแน่นะครับ